หลายคนคงได้จำภาพกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
เพราะว่าอาเล็กก็อยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่เด็กจนโต
หลายคนก็ติดตามกันอยู่แล้วว่าผลงานของเขาเนี่ยการแสดงไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะ
โดยเฉพาะหลังเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงคาแรคเตอร์อยู่บ่อยครั้ง

เล็กเองก็ตีบทแตกกระจุยจนได้รับรางวัล
เป็นที่ยอมรับในเรื่องของฝีไม้ลายมือจากคนในวงการ
แล้วก็คุณผู้ชมอย่างท่วมท้นเลยนะคะ
เล็กเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงเนื้อหอมนะคุณที่ผู้จัดหลายช่อง
รุมอยากจะได้คิวไปร่วมงานด้วย
แม้ว่ารู้ทั้งรู้ว่าอเล็กมีสัญญาอยู่กับทางวิกพระรามสี่นะคะ
สำหรับอเล็กเนี่ยพอถูกถามถึงการเติบโตในวงการที่หลายคน

บางคนบอกว่าออกไปแล้วมันรุ่ง
ไม่ต้องมาติดพันธสัญญาอะไรกันกับใคร

บอกว่าขอพักดีกับช่องเดิมต่อไป
และไม่เคยมีความคิดจะโยกย้ายไปช่องอื่นค่ะ
คือผมเข้าใจว่าโลกของการแข่งขันมันเพิ่มขึ้นเรื่อย

พรุ่งนี้เราอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้เราก็ใครจะไปรู้
แต่ว่าถ้าถามผมนะตอนนี้ผมแฮปปี้กับช่อง๓

เราคิดว่าเราจะต้องอยู่ช่วยช่องของเราให้มันอยู่สิ
คือเราก็คิดว่าเราทำงานเต็มที่มาตลอดนะครับ
คือทุกเรื่องที่เราเล่นเราก็เต็มที่กับทุกเรื่อง

คือผมมองว่ามันคือการให้เกียรติกับอาชีพเราด้วย

แต่ว่าการที่เราจะมาแสดงมันเป็นสิ่งที่เรารัก

เขาไม่ได้มาคิดเรื่องของเงินของความดังเท่าไหร่แล้วแหละ

อย่างผมผมนึกถึงเรื่องการทำงานที่มันน่าสนใจ
ทำงานกับคนที่เราอยากที่จะทำด้วย

ในเรื่องของความดังหรือเรื่องของเงินทอง

อยู่ที่ตัวบุคคลว่าคุณพัฒนาฝีมือได้ดีมากขนาดไหน

เขาก็มองตัวเองว่าจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน

ตีแต่ละบทเนี่ยแตกกระจุยเลยนะ
ร้ายก็ร้ายจริงดีก็ดีจริงนะคะคุณผู้ชม